สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสถานการณ์ฝนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่ยังคงต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักตกชุกและที่สำคัญ
มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นมีการอ่อนกำลังลงไปนะครับจึงทำให้ร่องฝนนั้นก่อนหน้านี้ที่เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะครับมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
มีการเขยิบขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นในวันนี้ตลอดทั้งวัน
แล้วก็คาดการณ์ว่าจนถึงวันพรุ่งนี้ฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นอกจากนี้เนี่ยนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย
และอ่าวไทยก็ยังสามารถที่จะหอบเอาความชื้น
จากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

ว่าจะเป็นพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนล่าง
ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังอยู่นะครับ
เพราะว่ามีฝนตกอย่างหนักแล้วก็ฝนที่ตกมานี้
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้

คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
จะสังเกตว่าภาคอีสานเกือบทั้งภาคนะครับ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเยอะเลยทีเดียว
ถ้าหากเราซูมเข้าไปดูในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
พบว่าจังหวัดที่อาจจะต้องระวังหน่อยในพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ
จังหวัดขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดชายภูมิ
นอกจากนี้เองมีการเตือนนะครับพื้นที่ที่อยู่ตามแนวเทือกเขาสแก่กรัง
มีโอกาสต้องเจอกับน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดอุทัยธานี

และนอกจากนี้ครับจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักที่ตำบลปางมะค่าจังหวัดกำแพงเพชร
ตำบลระบำแล้วก็ตำบลแม่เหล่จังหวัดอุทัยธานี
ส่งผลทำให้ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็น้ำนั้นหลากเข้าสู่เขื่อนเจ้าพระยา
อย่างรวดเร็วต่อจากนี้ไปอีกสามวันนะครับ
นี่คือปัจจัยณขณะนี้ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตามอง

ช่วงเช้านี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
บริเวณทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ
สุดสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุโซนร้อนต่อไป
การคาดการณ์ของพายุลูกนี้มีสองทิศทางด้วยกันนะครับทิศทางแรกก็คือจะมุ่งหน้าขึ้นสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนส่วนอีกหนึ่งทิศทางมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมวลอากาศ

ถ้าหากแผลลงมาเยอะก็จะสามารถดันให้พายุลูกนี้

นี่คือการคาดการณ์เบื้องต้นเท่านั้น
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ